คนหนึ่งเธอซื้อรองเท้าทางออนไลน์นะฮะ
หลังจากนั้นสินค้าก็ถูกส่งมาส่งมาที่ที่ทำงานนะครับ
ก็ตามสูตรนะฮะซื้อสินค้าทางออนไลน์เขาก็ให้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

จะได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยวแตกหักฉีกขาด
ก็แกะให้เพื่อนช่วยถ่ายคลิปนะครับ
สินค้าเรียบร้อยดี ที่ไม่เรียบร้อยคือของแถม ค่ะ

งูดินฮะเป็นงูนะฮะตัวเล็กสีดำครับ
อันนี้มาใส่ทำงานหรือมาใส่เที่ยวเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย พี่เหมียวเหมือนมันแกล้งอะ ไม่น่าบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอเลย ใส่ไปนู่นไปนี่

ค่ะเป็นของแถมที่ไม่ได้อยากได้ แต่ก็เลยดูเบอร์รองเท้าซะเลย ดูเลขซะเลย ใช่
แล้วมันดันไปหลบอยู่หล่นล่วงลงมาจากกระดาษอะใช่ไหม
คือคนที่มาเห็นคลิปนี้นะครับให้ข้อมูลบอกบางคนบอกงูดินนี่พิษแรงเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่ามันเลื้อยมาตอนเจ้าของสินค้าเขาแพ็คของ

ตอนอยู่โกดังเขาก็ต้องปิดสก๊อตเทปปิดกระดาษมาแล้วสิ

พอจะถึงมือลูกค้าไม่รู้มายังไงนะฮะทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
เพื่อนก็พอเห็นตัวเท่านี้ ไม่น่าจะคารอมลามือสักเท่าไหร่ อืมเลยช่วยกันจับ

ไปคืนสู่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ก่อนจะปล่อยก็เลยขอส่องเบอร์รองเท้าหน่อย
เบอร์รองเท้านี่ไซส์สามสิบหกนะฮะที่สั่งมา
นี่เห็นไหม ไม่ได้ให้ดูงูแล้วนะตอนนี้
ก็ได้ยินเสียงในคลิปก็พูดกันแต่สามหกสามหกไม่ได้พูดถึงงูกันเลย

งูนี่เขาบอกห้าไม่ใช่เหรอ
รองเท้านี่เขาบอกเจ็ด เป็นห้าเจ็ดไปซะอย่างนั้น
ก็มีคนแชร์ประสบการณ์นะครับบอกว่า เคยสั่งเครื่องเป่าผมแล้วเจอตะขาบก็มี
ก็เลยฝากเตือนกันว่าเอาละ สั่งสินค้าก็แกะดูเพื่อความชัวร์ของความเรียบร้อยของสินค้า
แต่จากนี้ไปเนี่ยสงสัยมันต้องเพิ่มเลเวลแล้วมั้งคุณเขียนมาสอน

เพื่อความปลอดภัยว่ามีอะไรแถมมาหรือเปล่า เกิดเอา
นิ้วเขาเอามือเข้าไปหยิบอย่างนี้ใช่ไหม
ฉกกัดขึ้นมาก็ยุ่งอีกนะครับ
เจ้าของโพสต์บอกว่าเพื่อนช่วยกันจับงูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ
คาดว่าเป็นงูดินนะอ่า
ซึ่งจากข้อมูลนะฮะที่เราตรวจสอบเนี่ยงูดินในไทยมีอยู่สองชนิดสองสกุลนะครับ
เป็นงูขนาดเล็กไม่มีพิษนะไม่มีพิษนะ
ลักษณะลำตัวเป็นเกล็ดเล็ก
สีดำหรือว่าน้ำตาลทั่วลำตัว

งูดินบางชนิดเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นหาไม่เจอเลยก็มี
มอง ไม่เห็น หมายถึงว่ามองไม่เห็นคือตัวมันมองไม่เห็นเลยก็มี
มีชื่อสามัญก็คืองูตาบอด
มักจะพบงูดินตามพื้นดิน

กินตัวอ่อนของมดปลวกพวกนี้เป็นอาหาร
เพราะฉะนั้นที่บอกว่า
พิษแรงเท่างูเห่าอะที่มีคนคอมเมนต์ว่าก็อันนั้นไม่ใช่

ใช่ดีกว่าไม่เจอจะดีกว่า